คู่ที่บอกว่าต้องบอกว่าหวานมากณเวลานี้ค่ะ
แต่ว่าเขาใช้สถานะมากกว่ามุ้งมิ้งแต่ยังไม่ใช่แฟน
สำหรับโบวี่อัธมาแล้วก็โอมอิทธิศักดิ์นะคะ
ถึงแม้ว่าจะออกตัวไม่แรงมากแต่ความหวานเนี่ยแซงคู่อื่นไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
บอก ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูแล้วแบบดูภาพแล้วมันหวานน้ำเบาหวานขึ้นตาเลยนะคุณ กินอะไรกัน

ที่เรียกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจนถึงตอนนี้นิยามความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะมากกว่ามุ้งมิ้งแต่ยังไม่ใช่แฟน
แม้ว่าจะคุยคุยดูใจกันมาประมาณสี่เดือนแต่ล่าสุดนะคะที่โบวี่แล้วก็โอมควงกันออกงานเดินพรมแดง
จุดความหวานให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนนะคะก็ดูเหมือนว่าฝ่ายชายเนี่ยจะพร้อมขยับสถานะเต็มที่แล้วนะ
เพราะถึงกับเอ่ยปากถามหาวิธีแขนเป็นปอกขอเป็นแฟนกับพี่สื่อมวลชนกันเลยทีเดียวนะคะ
เล่นซึ่งซึ่งหน้าไม่ทันให้ไม่ทันให้ได้ตั้งตัวแบบนี้เนี่ยสาวโบวี่เขาจะมีปฏิกิริยายังไงพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยจ้ะ
ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบราบรื่นมันเหมือนมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ค่ะ
มันก็จะมีเป็นเรื่องบางเรื่องเนาะเพราะว่าแบบบางทีอาจจะคือคนเรามันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว

คือเหมือนแบบวิธีวิธีที่ผมคิดมา

ก็ไม่กล้าคือเหมือนแบบกลัวเขาไม่ประทับใจอะ
คือจะทำอะไรก็อยากจะทำให้แบบเขาประทับใจ